ไปดูเลยตั้งแต่สี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้

ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็นนทบุรี
ใจกลางของฝนเขาบอกว่าเมื่อวานนี้อยู่แถวแถวแจ้งวัฒนะ ค่ะ
ปกติก็ติดอยู่แล้วนะ แจ้งวัฒนะนี่แหละครับแต่นี่ที่นนทบุรีนะ
ฝนมันก็ครอบคลุมไปถึงพื้นที่ เขตเทศบาลนครปากเกร็ดด้วย
แล้วก็หลายพื้นที่น้ำท่วมขังสูงถึง สิบถึงห้าสิบ
ติเมตร ห้าสิบเซน เลยหัวเข่าอะน่าจะประมาณนั้น ห้าสิบเซนเลย
นะฮะเนี่ยครับรถยนต์ต้องลุยน้ำน้ำท่วมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ้นี่ไงลุงคนเมื่อสักครู่เนี่ยเลยเข่ามาแล้วล่ะ
ใช่นี่แหละครับคือบางคันเนี่ยคือรถเล็กต้องบอกว่าเรียบร้อย
ครับ รถเล็กเรียบร้อยยกสูงก็ไปกันได้หน่อย
แล้วถนนศรีสมานแล้วเป็นยังไงช่วงหน้าสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดฮะ
มีน้ำท่วมขังสูงประมาณโอ้โหตรงนี้เมื่อกี้สิบถึงห้าสิบใช่ไหม
ตรงนี้ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตร
มันเป็นรุ่มต่ำนะตรงนี้การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าครับ
รถต้องขับฝ่ากระแสน้ำส่วนรถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้
ส่วนในสภ.ปากเกร็ดดูในสถานีตำรวจปากเกร็ดหน่อย
รถยนต์รถตำรวจไปยังไงเขาบอกว่ารถตำรวจกับรถที่ผู้มาติดต่อ
ถูกน้ำท่วมจมเสียหายไปหลายคันฮะโอ้โหนี่ไง นี่ไง นี่
โอ้ยนี่จะขึ้นบันไดโรงพักอยู่แล้วอะ อ่าใช่นะฮะ
ส่วนในกรุงเทพมหานครครับฝนตกลงมาอย่างหนักนานต่อเนื่องหลายชั่วโมงข้ามคืน
เมื่อคืนนี้ เมื่อวานดีกว่าเมื่อวานตกตั้งแต่ผมอ่านข่าวเย็นไทยรัฐเสร็จออกไปถนน สี่ห้าโมงอะนะ
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ตีสองผมตื่นมาเข้าห้องน้ำยังตกอยู่
แล้วก็ก่อนออกจากบ้านขับรถมาก็ยังมีปล่อย
ก็นี่ไงมันต่อเนื่องเลยจริงอะพี่เบิร์ต
โอ้โหการจราจรติดขัดขึ้นมาทันทีเลยครับ

ถนนประหลโยธินขาออกมุ่งหน้าสะพานใหม่
ฝั่งวงเวียนอนุสาวรีบางเขนไม่ต้องพูดถึงน้ำท่วมสูงครับ
รถเล็กเสร็จครับผ่านไม่ได้
แล้วก็มีรถจอดเสียเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางเขนต้องออกมาอำนวยการจราจรดูแลประชาชน
เอาล่ะไปดูถัดไปเลี้ยวขวาไปหน่อย
เมื่อกี้บางเขตใช่ไหมเลี้ยวขวาไปรามอินทาหน่อยสิ

รามอินทราซอยสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเขตบะฮะ
เฮ้ยเหมือนคลองเลยอะ เหมือนรถจอดอยู่ในคลองเลย
ระดับน้ำสูงเกือบถึงหัวเข่าฮะ

ครับประชาชนต้องเดินลุยน้ำเข้าบ้านอย่างทุลักทุเล
เบื้องต้นนะครับกู้ภัยเพชรเกษมกรุงเทพเนี่ย
นำรถยกสูงมาคอยรับส่งประชาชนเข้าออกซอยครับ
โอ้โหดูน้ำนี่ฮะอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวนี่

ร้านค้าในระแวกนั้นคุณผู้ชมได้รับผลกระทบไปเช่นกัน

แม่ค้าบอกกับทีมข่าวว่าปกติซอยนี้เหรอ
น้ำท่วมเป็นประจำแหละแต่ไม่เคยสูงขนาดนี้
มารอบนี้เนี่ยน้ำมาเร็วนะครับ
แล้วก็ระดับน้ำสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมา
อกจากนี้ยังมีรถยนต์ที่จอดตามหอพักถูกน้ำท่วม
ได้รับความเสียหายไปหลายคันครับ
โอ้โห นี่กระทบหนักจริงนะคุณผู้ชม

แถบรังสิตนครนายกไม่ต้องพูดถึงพี่เบิร์ต
โอ้โหแล้วดูนี่นะไอ้ปัญหาคือเวลาน้ำมันท่วม

เราเดินไปถึงรถแล้วจะขึ้นจะขึ้นรถก็เปิดประตูไม่ได้

ใช่ค่ะนี่แหละแล้วคือพอถนนมันต่ำ

รถหลายคันนี่คือตายเรียบเหมือนกันนะคุณผู้ชม

จุดที่ได้รับผลกระทบก็คือซอยรังสิตนครนายก

น้ำขังตลอดทั้งซอยเลยพี่เบิร์ต
บ้านเรือนชาวบ้านนี่ก็ได้รับผลกระทบนี่นะคะ
ทีนี้ทางด้านนายกเทศมนตรีนครรังสิตก็ต้องลงพื้นที่ค่ะ
เอาเครื่องสูบน้ำไปตั้งนี่ดูในบ้านสิเห็นไหม
น้ำปริ่มระดับแบบเหนือตาตุ่มแล้วอะค่ะ

ใช่ต้องตั้งเครื่องสูบน้ำตรงริมเขื่อนสะพานแดง

แล้วก็ตั้งจุดระบายน้ำต่างในเขตพื้นที่นครรังสิตด้วย
เร่งระบายน้ำตามหมู่บ้านตามชุมชน
แต่ว่าเวลาสูบน้ำมันสูบน้ำแล้วมันทำได้ช้า
เพราะอะไรคาดเดาไม่ยากค่ะ
เรื่องของขยะขยะไปอุดตัน

เจ้าหน้าที่เทศบาลนครรังสิตก็ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนเลยนะคะ
ทีนี้จุดเสี่ยงใหญ่ของเทศบาลนครรังสิตที่ต้องเฝ้าระวัง
คือระดับน้ำในคลองรังสิตประยูรศักดิ์ค่ะ
เขื่อนสะพานแดงระดับน้ำตรงนี้อยู่ในเกณฑ์แบบทงส้มเลยนะ
ถือว่ามีความเสี่ยงอันตราย
เทศบาลนครรังสิตคุณผู้ชมดู
จะต้องมีการให้รถกระจายเสียงออกประชาสัมพันธ์
เห็นระดับน้ำไหม เนี่ยระดับน้ำเตือนอยู่ในระดับสีส้มแบบนี้
ทีนี้ค่ะเขาก็ต้องมีการเอารถออกประกาศเสียงตามสายประชาสัมพันธ์
ให้เก็บสิ่งของเดี๋ยวฟังเนี่ยขอให้ชาวนครรังสิตเก็บของขึ้นที่สูง

ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมทีนี้ดูภาพกันหน่อยคุณผู้ชม
ต่อไปนี้เล่าด้วยภาพฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตค่ะ

นี่เป็นยังไงดอมเมื่อก่อนตอนเรียนธรรมศาสตร์ไปบ่อย
เออธรรมศาสตร์รังสิตนี่โอ้นี่ลานจอดรถอะดิ

พอเห็นแบบนี้คนโพสต์เลยไปตอบซื้อเรือเถอะพี่
คือมันขนาดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมน้ำท่วมตรงที่จอดรถเนี่ยนะคะ
เพราะว่าฝนมันตกต่อเนื่องหลายชั่วโมงแล้วทางห้างเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
นี่ลุยน้ำกลับบ้านเถอะเนี่ยจุดนี้แล้วนี่ดูนะดูนะ
ให้คุณผู้ชมดูแต่ละคันเบ้นมา

ต่อด้วย ใจพี่ได้ว่ะ

ยังไม่จบข้างหลังเบนท์อีก

ทั้งนั้น ข้างหน้าอย่าหยุดนะข้างหน้าอย่าหยุดนะถ้าหยุดปั๊บข้างหลังซวยด้วยเลย
น้ำไหลย้อนเข้าถ้อยเสียน้ำตานองอาบสองแก้มแน่นอน

คนที่ขับรถใหญ่หรือรถกระบะจะหันมามอง

ทำไมทำไมรถหรูต้องต้องมันเตี้ยด้วยไม่รู้นะ
พัทยาคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวเป็นผู้หญิงนะ
ก็ไปเที่ยวพัทยาแล้วก็ อัดคลิปมาให้ดูว่า
โอ้โหฝนตกหนักขนาดไหนน้ำท่วมขนาดไหน
แล้วเขามีคำแนะนำเพียงหนึ่งเดียวถ้าจะมาประเทศไทยคืออะไร

แล้วในรถมันจะเป็นยังไง น้ำเข้าไปหมดแล้วพี่เบิร์ต
ห้องโดยสารมันจะเป็นยังไง
นี่เห็นตามรายทางนี่จอดเขาเรียกว่าจอดมอบตัว
จอดมอบตัวกันหลายคันแต่รถของนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้
ยังขับไปได้ เธอขับรถจี๊ปฮะ สูงเลย อืม อ๋อสูง
แล้วเขาก็ติดแฮชแท็กแล้วก็เขียนข้อความไว้ว่า
โอ้นี่เขียนภาษาอังกฤษแต่เหมือนเป็นคนไทยเขียนเลย
สำเนียงก็คือแปลเป็นไทยนะถ้าขับรถในประเทศไทย
จี๊บเท่านั้น จี๊บเท่านั้นถึงจะรอดได้แบบเธอครับ ใช่
โอ้โหก็เลยวิ่งฝ่าน้ำท่วมไปได้แบบไม่ดับนะฮะ
อย่างไรก็ตามคลิปนี้คุณผู้ชมไม่ได้เกิดขึ้นวันสองวันนี้นะ
เกิดขึ้นเดือนที่แล้ว ห้า สิงหาคม
เห็นบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ เมืองพัทยาน้ำท่วมหนักเลย
แล้วหญิงชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่งจะเอามาโพสต์กัน

ทีนี้ไปดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
เตือนภัยฉบับที่เจ็ดออกมาเย็นเมื่อวานนี้ห้าโมงเย็น
ครับภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

หลายจังหวัดยังมีฝนตกชุกหนาแน่นครับคุณผู้ชมฮะ

ในระยะนี้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก

ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่มนะครับ

อันนี้เตือนภัยตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเขาเตือนสำหรับวันนี้นะ
ใช่ค่ะนี่วันนี้ล่าสุดนี้ฉบับที่แปดออกมาแล้วด้วยนะคะ

เดี๋ยวยังไงติดตามรายละเอียดได้ด้วยในรู้ก่อนร้อนหนาวด้วยนะคะ ใช่ครับ